ไปดูพายุฤดูร้อนครับเมื่อวานนี้ที่ภาคอีสานโดยเฉพาะที่ขอนแก่นหนักจริงๆครับ
ไปดูโรงเรียนนี้ก่อนเลยพังเห็นเห็น
พายุ หนีจากกระจก
พังลงมาทั้งกระบิใช่ไหม พังลงมาทั้งแผงใช่ไหมแบบนี้เขาเรียก
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ โอ้ระวังเศษกระจกนะครูนะ

ที่ผ่านมา พายุฤดูร้อนครับพัดถล่มลมกระโชกแรงฝนตกหนัก
ผนังอาคารผนังกระจกทนแรงพายุไม่ไหวครับ
มันถล่มลงมาแตกเสียหายหมดเคราะห์ดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
นอกจากนี้ยังมีคลิปพายุฤดูร้อน
ที่สร้างความเสียหายในหลายพื้นที่ของจังหวัดขอนแก่น
โดยพายุฝนตกลงมาอย่างหนักครับคุณผู้ชมครับ
ทั้งลมทั้งฝนข้าวของพังเสียหายเละเทะ
ในพื้นที่อำเภอมันจาคีรีครับมีต้นไม้หักโค้น
แล้วก็หลังคาสังกษีเนี่ยนะครับถูกลมพัดปลิวไป
แล้วไปถูกสายไฟขาดอีกทำยังไงล่ะไฟดับสิครับ
ดับเป็นวงกว้างเลยเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าก็มาเร่งซ่อมแซม
จนไฟเนี่ยกลับมาใช้ได้ปกติแล้วนะครับ
ส่วนในอำเภอเมืองมาดูซิอำเภอเมืองเป็นยังไง
เมื่อคืนนะครับแม่มีการแสดงของคณะระเบียบวัฒนศิลป์
คุณวราพร กางร่มร้องกันไป ได้อยู่
มีคนดูนี่หลังเป็นแบบนี้ครับ
ไม่ไหวแล้วนะครับลมกระโชกแรงฝนตกหนัก
ดูบนเวทีสิคะก็ต้องหลบกันจ้าละวันเลย
ชาก็ต้องอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาเก็บลงมาหรือมันพังลงมานะ

ไปดูบุรีรำคุณผู้ชมครับโนนดินแดง
มีกิจกรรมกีฬาชุมชนจู่ฝนมาลมแรง
โอ้ดึงเอาไว้ดึงเอาไว้นะไม่งั้นเต็นต์มันลอย ปลิวไป แน่นอน ต้องช่วยกัน
นะครับ ชาวบ้านช่วยกันจับเอาไว้ครับ

บอกว่าลมแรงทั้งเต็นต์ทั้งเก้าอี้

ต้องยกเลิกโปรแกรมการแข่งขันด้วยนี่ครับแข่งไม่ได้แล้ว
ส่วนที่หนองคายไปดูภาพความเสียหายของบ้านเรือประชาชน
ที่ตำบลบ้านว่านอำเภอท่าบ่อ
เสียหายไป หนึ่งร้อยสี่สิบ หลังคาเรือนคุณผู้ชมครับไปหมดแล้วหลังคา
ต้นไม้ก็หักโค้นฝนตกลมแรงนะครับ
แล้วพอสี่ทุ่มนะสี่ทุ่มนอกจากบ้านเรือนของประชาชนเสียหายอยู่แล้วใช่ไหม
ยังพบว่าไอ้ซุ้มที่นั่งรับประทานอาหาร
หรือว่าซุ้มของร้านอาหารที่ตรงริมหาดนี่แม่น้ำโขงเนี่ย

หมดครับไม่รู้ของใครเป็นของใครแล้วครับ
มันพัดปนกันไปหมดแล้ว
ไปที่เพชรชบูรณ์ครับพายุพัดถล่มเมนครับ

เมนพังจนทางวัดต้องประกาศ
ยกเลิกชาปนกิจครับ
นะครับที่จะมีชาปนกิจช่วงนี้ยกเลิกไปก่อน

และก็ถือโอกาสประชาสัมพันธ์นะ
กับญาติโยมพุทธศาสนิกชนเลยที่มีจิตศรัทธา
มาช่วยกันสมทบทุนสร้างเมนหลังใหม่
แล้วหลายอำเภอในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
มีลมแรงฝนตกหนักเกือบทั้งจังหวัด
แต่ยังไม่มีรายงานความเสียหายของบ้านเรือนประชาชนครับ

นี่แหละค่ะก็สร้างความเสียหาย ไปทั่วเลยนะคะ
สำหรับพายุฤดูร้อนแต่ว่าพอมันพัดผ่านสวนเนี่ยนะคะ

ใช่คือช่วงนี้อีกนิดเดียวเขาจะตัดขายกันแล้ว ฮะ

ช่วงเวลานี้อีกนิดเดียวก็จะตัดไปขายทำเงินได้แล้วนะคะ
แต่ปรากฏว่าพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นในช่วงนี้

ทุเรียนที่จันทบุรีเนี่ยไม่รู้กี่ร้อยลูกนะคะ
ที่ต้องล่วงลงมาจากต้นนะคะขายไม่ได้แล้วนะคะ
นี่เมื่อวานนี้ตอนเย็นเกิดพายุฤดูร้อนที่นั่นค่ะ
สวนผลไม้ที่อำเภอเขาคิชกูฏ
ซึ่งเขาบอกว่าใกล้จะครบอายุตัดขายแล้ว
พื้นที่ห้าตำบลนะคะมันก็ล่วงลงมาแบบนี้
กว่าหกร้อยต้นคุณนัทพงศ์อย่างสวนของคุณพันพันพรเนี่ยนะคะ ครับ
ที่อยู่ที่เขาคิชกูธก็พาเราไปดู
มันล่วงแบบนี้ค่ะแหมเห็นแล้วเห็นใจจริงนะคะ
เอามากองรวมกันเนี่ยกว่าพันกิโลนะ
ตอนนี้นะคะก็คือมูลค่าซื้อขายเนี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละร้อยห้าสิบนะ
คือถ้าพันกิโลเนี่ยก็เป็นหลักแสนนะคะ
ก็ไม่รู้จะทำยังไงคุณพรพันธ์บอกว่า
อาจจะคัดทุเรียนส่งขาย ให้พ่อค้าที่มารับซื้อ
ราคา ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทประมาณนี้ก่อนอย่างน้อยก็ยังดี
บางเจ้าก็อาจจะถูกกดเหลือแค่แปดถึงสิบเพราะมันไม่ได้แล้วไง

เรียนมันตกลงมาก็ต้องเอาแบบนี้
แล้วก็ส่วนที่ขายไม่ได้ก็ต้องเอาไปขุดฝังกลบ
เพื่อป้องกันไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์โรค
เนี่ยค่ะเดี๋ยวเขาก็คงต้องมาประเมินความเสียหาย
แล้วก็เยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบกันต่อไปนะคะ
น่าเห็นใจจริงค่ะชาวสวนทุเรียนนะคะ